เช้าแบบนี้ใครชอบออกกำลังกายกันบ้างคุณผู้ชมชอบไหมครับ
ออกกำลังกายอยู่ส่งไลน์เข้ามาบอกกันหน่อย

ส่งไลน์มาบอกกันก่อน ว่าวันนี้จะไปทำอะไร สำหรับการออก กำลังกาย หรือ จะไป

ดิฉันก็ชอบแต่ว่าจะเป็นช่วงบ่ายมากกว่าตื่นเช้าไม่ไหว
ตื่นเช้าต้องมาอ่านข่าวไงไม่งั้นคุณก็คงวิ่งอยู่ตรงนั้นก็รายงานสดมา

แต่ถ้าใครไม่ชอบหรือว่าใครที่บอกว่าโอ้โหตัวเองสภาพร่างกายไม่ไหว

แต่ทีนี้วิธีการในการที่ท่านจะออกกำลังกายได้อย่างไร
วันนี้ผมมาแนะนำให้คุณได้ทราบกันเรียนแบบผู้สูงอายุ
ที่จังหวัดกาลสินไปดูกันดีกว่า
ว่าท่านจะหุบอ้าอ้าอ้าหุบยังไง ยังไง

ที่บอกว่าหุบอ้าอ้าหุบนี่ไม่ใช่ขานะ
เออแขนนี่แบบนี้นะครับ
ก็เป็นวิธีการการออกกำลังกาย
ของผู้สูงอายุที่อำเภอนาคูจังหวัดกรสิน
กำลังสนุกกับการใช้รอกกะลา

หวานและกล้ามเนื้อยึดติดคุณ
โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนนาจารย์นะครับ
ได้นำวัสดุเหลือใช้คือกะลามะพร้าวนี่แหละ
ดัดแปลงเป็นรอกกะลามหาสนุกได้รางวัลด้วยนะคุณ

เป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีที่เอาสิ่งประดิษฐ์หรือว่าสิ่งของเหลือใช้นะครับ
แล้วก็ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านเอามาใช้ในการออกกำลังกายคุณ

ต้องไปซื้อเครื่องออกกำลังกายแพง

อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของยางยืดทำให้มีแรงต้าน

ก็นำกะลามะพร้าวไปร้อยเชือกเข้าไปสองเส้น
แล้วก็ดึงไปมาอ้าแขนหุบอ้า
ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกาย
และให้ผู้พิการได้ออกกำลังกายเช่นนี้ด้วยนะครับ
แก้ปัญหากล้ามเนื้อยึดติดในผู้สูงวัย
เล่นประจำต่อเนื่องลดเบาหวานได้คุณ
และเป็นอุปกรณ์ให้ผู้ป่วยอมพลึกกล้ามเนื้ออ่อนแรง

โดยคุณพี่พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะครับ

รอกกะลาเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายในผู้สูงอายุ

ก็จะมีปัญหากล้ามเนื้อไหล่ยึดติดไงคุณ

ทดลองมาสองปีได้รับผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจ
และเป็นที่ชื่นชอบของผู้สูงอายุด้วย

เล่นกับเพื่อนได้เปลี่ยนคู่ได้อย่างนี้นะ
นอกจากสุขภาพกายดีแล้ว

ได้อยู่กับเพื่อนได้ทำกิจกรรมนะครับ

มีการเผาผลาญน้ำตาลไงคุณนะครับนอก
จากนี้ได้มีการนำไปใช้กับผู้ป่วยที่เป็นอมพลึกครึ่งซีกแขน
ขวาอ่อนแรงแขนขาอ่อนแรงนะฮะ
เมื่อเล่นต่อเนื่องนะครับเริ่มมีกำลังกล้ามเนื้อดีขึ้น
นับว่าเป็นผลดีกับผู้สูงอายุและผู้ป่วยอำมพลึกอีกด้วยนะครับ
นี่นวัตกรรมผลงานเด่นน่าชื่นชมจริงๆนะครับ ค่ะ